แต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ

ขังตัวเองอยู่ในห้อง ครับ

สี่คือออกมาบ้าง
ออกมาบ้างแต่ไม่ออกซะเยอะ

อยู่ในนั้นนะครับหน่วยงานต้องไปช่วยเหลือครับ

เพราะเป็นจังหวะที่น้องเขาอยู่ในห้อง

ออกมาบ้างนิดหน่อยแม่เล่านะครับเด็กคนนี้อายุสิบห้าปี
คุณผู้ชมผมยาวนะครับผมยาวเนื้อตัวมอมแมมเนี่ยครับ
พาตัวออกมาจากห้องนอนคือน้องก็ขังตัวเองอยู่นี้หลายปี
นะครับแล้วน้องขัดขืนขัดขืนไม่ยอมออก
แต่ก็สู้แรงเจ้าหน้าที่ไม่ไหวก็พาตัวออกมาได้
ไปดูในห้องสิโอ้โหคุณผู้ชมครับข้าวของถูกทิ้งระเกะละกะ
ห้องมืดห้องทึบเนี่ยครับแล้วมุ้งเนี่ยก็
กางเฉพาะเฉพาะตัวที่นอน เฉพาะให้คลุมตัวตัวเองที่นอน
นะครับนางสาวจีราพรแม่ของน้องเนี่ยเล่าบอกว่าเธอมีลูกสี่คน
น้องคนนี้เป็นลูกคนที่สามส่วนคนโตและคนรอเป็นผู้หญิง
ทั้งคู่ก็แต่งงานไปแล้วส่วนคนสุดท้องนะครับก็เป็นลูกชายสี่ขวบ
คุณแม่เล่าบอกว่าเธอนี่มีปัญหาก็แยกทางกับสามีใช่ไหม
ก็เลยต้องเลี้ยงลูกตามลำพังมาสังเกตความผิดปกติ
คุณผู้ชมฟังนะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่พอยต์อยู่แค่ว่าเด็กอายุสิบห้านะครับ
ขังตัวอยู่ในห้องสี่ปีไม่ได้อยู่แค่นั้นคุณผู้ชมดูตรงนี้
พอแยกทางจากสามีแล้วนะครับเธอบอกเธอเห็นความผิดปกติของลูก
คือตอนไปเรียนปห้าตอนนั้นลูกอายุสิบสองลูกชายบอกว่า
แม่หนูไม่อยากเรียนแล้วถูกเพื่อนบูลลี่ บูลลี่ว่าอะไร อ๋อ
บูลลี่ต้องขออภัยที่ที่ต้องบอกไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจ
ลลี่เรื่องอะไรเรื่องครอบครัวเหรอเรื่องอะไรเหรอ
บูลลี่ว่าเป็นกระเทย อ๋อเรื่องรสนิยมทางเพศ
เรื่องลักษณะการแสดงออกหรืออะไรแบบนี้
แล้วเคยโดนเพื่อนทำร้ายด้วยทำให้ลูกขาดเรียนบ่อย
ต้องเรียนซ้ำชั้นกระทั่งเปิดเทอมใหม่
ลูกชายไม่ไปแล้วโรงเรียนเก็บตัวอยู่ในห้อง
ออกมาแค่เวลาหิวเท่านั้นคุยไม่คุยกับใครครับ

พอกลับเข้าห้องไปก็ขังแบบนี้อยู่แบบนี้สี่ปีได้แล้ว
เจ้าหน้าที่พาตัวออกจากห้องได้ก็ส่งน้องไปรักษาอาการ
ประเมินสุขภาพจิตส่วนสาเหตุอาจจะเกิดมาจากปัญหาส่วนตัว
หรือปัญหาครอบครัวเดี๋ยวต้องให้หมอวิเคราะห์ ค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังนายแพทย์นะครับวรส โชติพิทยสุนนท์

แล้วก็เป็นโคศกกรมสุขภาพจิตด้วย
ท่านบอกว่าลักษณะอาการดังกล่าวเนี่ยนะคุณหมอให้ข้อมูลบอกว่า
อาการเก็บตัวตัดขาดจากโรคภายนอก
เกิดจากประสบการณ์นะครับที่กระทบกระเทือนจิตใจ
พี่เบิร์ตอย่างนี้หรือว่าเป็นซึมเศร้าไหม
มันเป็นรูปแบบหนึ่ง มันเป็นรูปแบบหนึ่งของซึมเศร้า อ๋อ
ซึมเศร้าที่เรียกซึมเศร้าบางทีเราเห็นซึมแล้วก็เศร้า
ไอ้ที่ซึมเศร้าแล้วไม่เศร้าก็มีนะ
ซึมเศร้าแล้วเก็บตัวแบบนี้ก็มีนะคุณผู้ชมนะ
ควรรีบช่วยเหลือด้วยการรักษาควบคู่ไปกับฟื้นฟูทักษะการเข้าสังคม
สำหรับกรณีที่เป็นข่าวนะครับสามารถส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดได้ทันที
ที่นั่นเขามีหมอเฉพาะทางคอยดูแลให้ครับ

มันไม่ใช่แค่ว่าข่าวนี้เด็กสิบห้าขังตัวอยู่ในห้องสี่ปีต้องไปขุด
ต้องไปคุยคุณหมอหรือนักจิตวิทยาเนี่ยนะครับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา
เขาจะมีวิธีครับคุณผู้ชมฮะถ้าอย่างนั้นเวลาเกิดเรื่องแบบนี้นะ
ไม่ใช่ผมยังเคยบอกแล้วผมเคยไปปรึกษานะครับเมื่อครั้งมีปัญหา
แต่ว่าเขาจะหาหาสาเหตุให้เราเขาจะแก้ปัญหาให้เรา
ไม่ได้บ้าไม่ใช่คนบ้าเลิกคิดแบบนั้นได้แล้ว
ไม่ใช่คนบ้าครับไปหาครับหายได้ฮะขอให้น้องหายเร็วลูกครับ